ไปดูของขวัญปีใหม่หนึ่งตัวจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันนะคะ
เป็นของขวัญหายากมากเป็นเสือจากัวดำ

แล้วก็ให้เข้าชมกันได้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเสือจากัวดำสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
จังหวัดชนบุรีตัวนี้มาไกลนะ
เขามาจากสหรัฐอารับเอมิเรสค่ะ
โดยทางสวนสัตว์เนี่ยจัดให้ชมความน่ารักในช่วงปีใหม่นี้กันแบบเต็มๆเลย
เสือจากัวดำนี้เนี่ยเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนที่มีลักษณะเด่น
โดยการสร้างเม็ดสีเมลานีในปริมาณที่มากเกินไป
ขนส่วนใหญ่ของมันก็เลยกลายเป็นสีดำค่ะ
นายอัธพรศรีเหรันผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเล่าให้ฟังบอกว่า
ทางสวนสัตว์เนี่ยได้รับมอบเสือตัวนี้มาจากศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์อัลเมยะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
เป็นเพศผู้อายุสิบเดือนเท่านั้นค่ะ
ได้มาหนึ่งตัวสุขภาพเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงดีมาก
จะเปิดในส่วนแสดงจากัวดำให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างใกล้ชิด
หน้าตาเขาเหมือนเสือในเรื่อง จังเกอร์บุ๊กเนาะใช่ไหม
ที่เราชอบเห็นตามเมาคลีเห็นตามทาซานก็น่าจะเป็นตัวนี้ไหม

โดยเสือจากัวดำเนี่ยปกติเขาเป็นสัตว์กินเนื้อ
มีขนาดใหญ่รองจากเสือโครงแล้วก็สิงโต
อยู่ในกลุ่มสัตว์ที่เกือบเสี่ยงต่อการศูนย์พันธุ์แล้ว
ตามบัญชีแดงของสหภาพสากลว่าด้วยการอนุรักษ์
เป็นชนิดพันธุ์ที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีสัตว์หมายเลขหนึ่ง
ของอนุสัญญาการค้าสัตว์ป่าระหว่างประเทศค่ะ
พอมาถึงไทยแล้วก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคน
ไปดูของขวัญปีใหม่ตัวนี้กันหน่อย
ไปกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวช่วงปีใหม่นี้นะคะ
ไปดูกันเสือจากัวดำสิบเดือน

หาดู ยาก น่ารักนะ คะ ยังเด็กอยู่เลยยังเด็กอยู่เลย